ก็มอบหมายให้ทางกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
จัดงานในการที่จะเลี้ยงขอบคุณทุกฝ่าย
จากการปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ครับ
ผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะครับ

ก่อนที่จะเดินทางไปเยือนศรีลังกาอย่างเป็นทางการ
เพราะว่านายกไม่อยู่นะช่วงวันสองวันนี้
เพราะว่าจะไปภารกิจที่ศรีลังกา
กล่าวถึงการจัดเลี้ยงขอบคุณเจ้าหน้าที่
และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับภารกิจช่วย สิบสาม ชีวิต

คุณน้ำนางนอนจังหวัดเชียงรายได้อย่างปลอดภัย

โดยลายข่าวจริงประเทศไทยของรัฐบาล

ว่ารัฐบาลไทยขอตอบแทนความมีน้ำใจ

โดยอาสาสมัครต่างชาติที่ประสงค์

ทางสำนักพระราชวังกรมพิธีการทูตกระทรวงการต่างประเทศ
และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทท
จะจัดโปรแกรมท่องเที่ยวในกรุงเทพมนครและจังหวัดเชียงรายให้
ก่อนที่จะเดินทางกลับประเทศนะครับ
ส่วนอาสาสมัครชาวต่างชาติที่จำเป็นต้องรีบเดินทางกลับก่อน
รัฐบาลจะเชิญอาสาสมัครเหล่านั้นให้เดินทางกลับมาท่องเที่ยวในประเทศไทย
ได้หนึ่งครั้งในระยะเวลาห้าปี
โดยททจะมอบบัตรสมาชิกไทยแลนด์อิลิตการ์ด
ซึ่งจะได้รับสิทธิประโยชน์วีซ่า ห้า ปีนะครับ
ส่วนเรื่องของกระทรวงมหาดไทยที่จะเป็นเจ้าภาพในการจัดงานเลี้ยงนั้นนะครับ
ผลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย

คือยังต้องสำรวจอุปกรณ์และของใช้ต่าง
เพราะบางส่วนติดอยู่ในถ้ำรวมถึงต้องสรุปหน่วยงานต่าง

บางส่วนมีงบประมาณของตัวเองอย่างรัฐวิสาหกิจ
แต่ในส่วนอื่นก็ต้องหาทางพิจารณาช่วยเหลือ
อย่างเอกชนบางส่วนของที่ติดค้างอยู่ภายในมีเท่าไหร่
เท่าที่ทราบอย่างเชฟลอนเองเขาก็ให้ไว้เลย
ให้ในภารกิจนี้เลยแต่บางส่วนเอกชนเขาก็ต้องนำสิ่งของนั้นออกมา
ตอนนี้ก็ต้องดูแลเรื่องการช่วยเหลือเหล่านี้ก่อนนะครับ
แล้วก็เรื่องของการจัดเลี้ยงขอบคุณมีแน่แต่ว่าจะจัดเมื่อไหร่อย่างไร

ส่วนนักดำน้ำหรือว่าทีมงานจากต่างชาติตอนนี้

ถ้าอยู่ที่เชียงรายก็ไปไหนล่ะคุณวัดร่องขุน

แต่ถ้าบางท่านที่รีบกลับอย่างของจีนเขาก็มีรีบกลับไปบ้างนะครับ
แล้วก็มีที่ยังบอกว่ายังจะท่องเที่ยวอยู่ในไทยเองด้วย

จะกลับมาท่องเที่ยวเมืองไทยแน่นอนนะครับ
ด้านของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
กล่าวขอบคุณความร่วมมือและกำลังใจ
จากคนไทยทั้งประเทศและทั่วโลก
ในปฏิบัติการการช่วยเหลือทีมหมูป่าอาคาเดมี่ทั้ง สิบสาม คนครับ
ซึ่งพลเอกประวิทย์ก็ยอมรับนะครับว่าภารกิจนี้ถือว่าเป็นงานที่ยาก
หากไม่ได้รับความร่วมมือจากทั่วโลก
ก็ยากแต่ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์
ทุกคนนั้นช่วยเหลือแล้วก็ทุกคนนั้นออกมาได้อย่างปลอดภัย
ส่วนเรื่องของการปูนบำเน็ตให้กับเจ้าหน้าที่ที่ลงปฏิบัติภารกิจนั้น
ต้องรอหน่วยงานต้นสังกัดเสนอเรื่องขึ้นมา
ผลเอกประวิทย์เองก็พร้อมที่จะพิจารณาโดยไม่ขัดข้องนะครับ

ที่ผ่านมาหน่วยสงครามพิเศษทางเรือหรือว่าหน่วยซิล
มีการฝึกปฏิบัติการดำน้ำในทะเล
แต่ไม่เคยปฏิบัติการดำน้ำในถ้ำ

เพราะว่าในถ้ำต้องปฏิบัติการภายใต้ความมืด
ดังนั้นอาจจะมีการเพิ่มหลักสูตรดังกล่าว
ในการฝึกหน่วยซิลของกองทัพด้วยนะครับ